สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
แม่อารมณ์แบบนี้แหละครับคุณเช้าครับคุณผู้ชมครับ
เช้าแบบนี้สีสันวันจันทร์แบบนี้นะครับ

การกินแบบไหนที่จะทำให้โรคจดจำ
เชิญชมได้เลยครับ
กินแบบธรรมดาโลกไม่จำครับ

และมือไม้ก็สลับกันไป

ทิศเป้เห็นแล้วตาลาย วิงเวียนจริงๆครับ
ต้นทุนการผลิตก็สูงแรง

ซื้อรถแท็กเตอร์ไถนาก็แพง
ใช้รถไถนาแบบเดินตามมาดัดแปลง

ล็อกกับไม้ใส่หางไถ
ก็พอสบายได้อยู่ล่ะครับ

เรามาดูกันระหว่างแรงคนที่ใช้มีดตัดหญ้า
กับคนควบคุมเครื่องตัดย่าครับ

คนใช้มือเหวี่ยงมีดตัดหญ้า

สุดท้ายแรงคนที่ใช้มีดก็เป็นฝ่ายชนะ

ค่อยๆตัดแบบพี่ที่ใช้เครื่องตัดหญ้าดีกว่า
แม่เหนื่อยบ้างไหมครับคุณพี่

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ